มีคนร้ายนะฮะก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าร้านดอกไม้กลางเมืองนครศรีธรรมราช
เจ้าของบอกนี่เป็นสมบัติชิ้นแรกที่เพิ่งจะซื้อแล้วก็เพิ่งจะผ่อนหมดเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานั่นเอง
ปรากฏว่าถูกขโมยไปภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้ครับ
นี่แหละฮะภาพบริเวณด้านหน้าร้านดอกไม้เพนฟลาเวอร์ในเขตอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
บันทึกไว้ในช่วงเวลาประมาณตีสองห้าสิบของวันที่ เก้า พฤษภาคมวันอังคารที่ผ่านมานี้นะครับ
เห็นจังหวะที่คนร้ายเป็นชายสองคนอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีทำทีเดินมาที่จอดรถอยู่
จากนั้นทั้งสองก็ขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์สองคันที่จอดอยู่
เสมือนว่าเป็นเจ้าของรถ
เนียนทำตัวเป็นเจ้าของรถตามปกตินะครับ
จากนั้นหนึ่งในคนร้ายได้ใช้กุญแจที่เตรียมมาเนี่ย
ขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็วที่เราต้องบอกลักษณะของรถจักรยานยนต์นี้

คนร้ายใช้เวลาในการก่อเหตุไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
ส่วนเจ้าของร้านดอกไม้แล้วก็เป็นเจ้าของรถ
ก็คือนายสิทธิกฎจูงสริบอกว่า
รถจักรยานยนต์คันนี้เป็นสมบัติชิ้นแรกเลยนะ
ที่ได้มาจากเงินที่ทำงานเงินจากการทำงาน
เพิ่งจะผ่อนหมดเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เอง
เมื่อถูกคนร้ายโจรกรรมไปก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนะครับ
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามรถจักรยานยนต์กลับมา

เพิ่งผ่อนหมดเองน้ำพักน้ำแรงของเรา

เสียดายครับเพราะว่าเราก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงที่เราทำมา
ครับก็ผ่อนไปก็เพิ่งหมดไปนะครับ
เพราะว่ามันเป็นของที่เราเพิ่งสร้างด้วยกับมือเราอะครับ
ฝากไปถึงคุณโจรนะครับว่า
สิ่งที่คุณทำไปอะ เดี๋ยว มันมันมันมันเป็นกรรมที่แบบติดจรวดนะครับ
เดี๋ยวคุณก็จะไปอยู่ที่ชอบที่ชอบของคุณนะครับ